ไปดูกันต่อที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
แค้นฝังหุ่นไม่ใช่ชื่อละครแต่เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะคะ
ของกิฟต์ดราพดาแล้วก็น้องเกรสนั่นเองค่ะ
น้องสาวที่ตอนนี้เธอบอกว่าไม่ได้นับญาติด้วยนะคะ
อย่างที่รู้กันนะคะว่าน้องสาวของเธอเนี่ยตั้งแต่ไปคบกับพอสรัน
เพื่อนเคยสนิทกิฟต์ก็ออกตัวแรงแล้วเตือนแล้ว
แล้วก็ท้ายที่สุดมันเกิดการไม่ฟังกันว่าอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันมีน้องสาวแค่คนเดียว

กันไปจริงเนี่ยกิฟต์เขามีน้องสาวอีกหนึ่งคน
ก็คือเป็นสองคนแหละแต่เขานับญาติแค่คนเดียว
แล้วก็บอกเลยว่าแม้ตอนนี้เกรทเองจะเลิกรากับพอสรันไป
ไม่สนใจค่ะฉันตัดไปแล้วเธอว่าอย่างนั้นนะคะ

กิฟต์ก็ยืนยันคำขาดว่าไม่ขอยุ่งเกี่ยวใดกับคนคนนี้อีกค่ะ

ไม่มีค่ะน้องมีอยู่คนเดียวที่อเมริกาค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของหนูอะค่ะไม่มีอะไรจะแบบหนูเป็นคนทำอะไรมีเหตุผล

พี่พูดถึงน้องหนูก็พูดถึงน้องที่หนูมีน้องที่หนูมีคือน้องที่อยู่อเมริกาความสัมพันธ์หนูทั้งคู่โอเค
หมายถึงกับเกรท

ส่วนประเด็นที่เจ้าตัวเปิดภาพสุดเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำนะคุณค่ะ

ไปเที่ยวทะเลเนาะตามสไตล์ปกติ
เขาบอกว่าปัญหาอยู่ที่ท่าเราไม่ใช่เรื่องชุดนะคะ
ที่เขาเกาะราวแล้วก็ยกขาแล้วก็พับขาที่อีกฝั่งหนึ่ง

พี่เขาก็จะรู้สึกมันเป็นเรื่องธรรมดาของการที่ผู้หญิงจะใส่ชุดว่ายน้ำ
เพียงแต่ว่าชุดว่ายน้ำที่คุณเลือกใส่แต่ละคนลักษณะนิสัยของคุณเป็นแบบเป็นแบบไหน

เออของดีไม่เป็นไรหรอกแล้วก็โชว์ได้นะคะ